กลับกลับแล้วไหนล่ะเป็ดไปไหนล่ะ
โอ้อยู่ในเราแล้วโอเคก็สบายใจแต่ทำไม

ถ้าอย่างนั้นต้องเช็คสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศ
สุดสัปดาห์นี้มันแปลกนะคะฝนตกคุณผู้ชมตกท่ามกลางฤดูหนาวเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
ช่วงนี้จะมีมรสุมนะคะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่านตอนกลางของประเทศ
ขณะเดียวกันจะมีลมกระแสบนทางฝ่ายตะวันตกนี่พัดมาเสริมทำให้เกิดความชื้น
ประเทศเราเนี่ยนะคะมีความร้อนอยู่แล้วความร้อนสะสมอยู่แล้วทำให้เกิดอากาศแปรปรวน
ขณะที่ภาคใต้ภาคใต้เนี่ยก็จะมีห่อมฝนอยู่บริเวณเกาะบอเนียวผ่านมาเลเซียแล้วขึ้นมาภาคใต้
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีฝนตกคลื่นก็สูงทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเช่นเดียวกันนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนาวหนาวภาคเหนือเดี๋ยวกลางวันร้อนนะคะ
ส่วนช่วงเย็นบางพื้นที่ฝนตกอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยเตรียมรับมือกันให้ดี
เราจะมาคาดการณ์สภาพอากาศกันให้คุณผู้ชมได้ดูกันล่วงหน้านะคะว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนที่ร้อนที่ไหนพื้นที่ไหนฝนกันบ้างนะคะ
ดูข้อมูลกันนะคะวันที่ วันนี้นะคะถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
สำหรับภาคเหนือนะคะดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นกับมีหมอก
ส่วนยอดดอยยอดภูก็ยังคงหนาวจัดอุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่ำสุดประมาณห้าองศา

แล้วมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ

อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศา
ฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบ องศาพื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศร้อนจัดประมาณ
ทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะสำหรับภาคใต้นะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นว่าฝนตกหนักทางตอนล่างของภาค
บริเวณที่มีฝนคลื่นก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกันค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าอากาศจะเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาแต่อาจจะรู้สึกได้ถึงความเย็น
มีฝนฟ้าขนองเล็กน้อยร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าจุดไหนที่ไม่มีฝนก็อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฝนเป็นหนาวเป็นร้อนเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพเราด้วย

ฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ถือว่ามาเติมน้ำในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการชะล้างฝุ่นพีเอ็มไปด้วยเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวฝนผ่านไปเดี๋ยวร้อนก็มาใหม่เดี๋ยวหนาวก็มาใหม่วนเวียนกันแบบนี้
ที่สำคัญตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารเป็ดแล้วไม่รู้เป็ดไปไหนไม่รู้หายด้วยหรือเปล่า
ลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ